มาดูเรื่องของอุบัติเหตุทางรถยนต์กันบ้างนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกลับบ้านแต่ว่าระหว่างทาง
ก็ถูกรถยนต์นะคะขับมาแล้วก็ชนท้ายจนทำให้เสียชีวิตค่ะ
ที่ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติ
ไปตามถนนสายนางรองลำปลายมาศแล้วถูกรถตู้ที่ขับตามหลังมาชนท้ายอย่างจัง จุดเกิดเหตุบริเวณหน้าทางเข้าหมู่บ้านหนองพริกตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายทองอินสวัสดีอายุ เจ็ดสิบ ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียชีวิตจมกองเลือดกระสอบ
ผักและข้าวของต่างตกกระจัดกระจาย
รถจักรยานยนต์ตกลงข้างทางพังยับเยิน
ส่วนรถยนต์คู่กรณีเร่งเครื่องขับหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับ
มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย

รถจักรยานยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้าริมถนนมาลัยแมน

ทำให้ชายอายุห้าสิบปีพนักงานกวาดถนนเสียชีวิตจมกองเลือด

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพพังเสียหาย
และมีคราบเลือดติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าข้างทาง
ว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
แล้วร่างกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดนนทบุรีตำรวจสพรัฐนาธิเบศ
ควบคุมตัวนายนราธิปวัฒนาโชคอายุห้าสิบเอ็ดปี
หลังขับรถกระบะชนรถจักรยานยนต์แล้วหลบหนี
เหตุเกิดช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยเพจเฮียขับรถโพสต์คลิปไว้
พร้อมเร่งหาตัวคนขับรถกระบะมารับผิดชอบ
นายนราธิบยอมรับว่าเป็นคนขับรถกระบะชนแล้วหนีจริง
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุได้ดื่มเหล้าขาวกับเพื่อน
อ้างว่าขับรถมาซื้อกับแกล้มแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ปิดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลัก
ตกลงไปในคู่เมืองตรงข้ามตลาดประตูเชียงใหม่
และประสานรถลากมากู้รถคันดังกล่าวขึ้นมาจากน้ำ
สอบสวนทราบว่ารถเก๋งคันนี้ขับมาตามเส้นทางคู่เมืองด้านนอก
แต่ระหว่างนั้นเป็นช่วงที่มีฝนตกลงมาทำให้ถนนเปียกลื่น
รถจึงเสียหลักปีนขึ้นทางเท้าริมคู่เมือง
แล้วชนกับต้นไม้ก่อนจะกระเด็นตกลงไปในน้ำพร้อมกับคนขับ